ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมันเกิดขึ้นที่มหาสรคาม
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งน้องอยู่ปหกอายุสิบสองปีเท่านั้น
ถูกทำร้ายจนเลือดคั่งในสมองนะฮะ
แล้วคนที่รุมทำร้ายเนี่ยโอ้โห คือผู้ใหญ่ทั้งนั้นชายชะกันทั้งนั้นหกคนอะ

ถูกต้องสุดท้ายเนี่ยจับได้แล้วนะครับ

ยังไงคะ โอ้โห ตีผิดตัว อ่าเดี๋ยวไปดูนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ไปไปปะ ไว้ถ่ายคลิปไว้
ถ่ายคลิปไว้ผู้ใดเตียถ่ายคลิปไว้ นี่เป็นนี่ฮะ
ดูน้องคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ โทษนะคะเขาบอกว่าตีผิดตัวใช่ไหมคะ
ใช่แต่ดูตัวแล้วดูยังไงก็รู้ว่าเป็นเด็ก คือดูหน้าอย่างนี้จะไม่ชัดเลยเหรอ
นั่นน่ะสิคือแปลว่าต่อให้คุณตีผิดตัวตัวที่คนตั้งใจจะตีก็เป็นเด็กแบบนี้เหรอ
เนี่ยต้องพยุงกันออกมาจากพุ่มไม้แถวห้องน้ำข้างปั๊มน้ำมันนะฮะ
ฮิ้วปีกันออกมาเลยอะค่ะ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ผู้สื่อข่าวของเราที่มหาสารคามต้องไปช่วยด้วยนะฮะ
หลังจากมีกลุ่มชายชะกันเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาสามคันหกคนเนี่ย
ทำร้ายน้องเขาแล้วก็พากันขี่รถหลบหนีไป นี่สะบักสะบอมเลือดคั่งในสมองนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับ แล้วนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด อืม ค่ะ
ทุ่มสี่สิบสองนาทีวันที่สามสิบธันวาคม
จักรยานยนต์สามคันนะมาจอดหน้าปั๊ม แล้วกลุ่มพวกเนี้ย
เดินเข้าไปในปั๊ม เข้าไปตอนทุ่มสี่สิบสองนะ
แล้วทุ่มสี่สิบหกจะเห็นกลุ่มผู้ชายพวกนี้
เหมือนกับดักรอใครอยู่ที่หน้าห้องน้ำแล้วน้องคนเจ็บเด็กผู้ชายชั้นปหกสิบสองปี
เดินออกมาจากห้องน้ำ ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะ ค่ะ โอ้โหชาร์จเลย
หกคน เตะกระทืบ ต่อยโอ้โหจนแบบ ศีรษะแตกจมูกหักเลือดคั่งนะฮะ รุมเลยอะ
แล้วตรงนั้นมีคนอยู่ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีใครเลยนะ ใช่
ไฟก็สว่าง เสร็จแล้วเนี่ยลากเขาไปทิ้งเอาไว้ที่พุ่มไม้หลังห้องน้ำ มากด้วยอะ
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์หนีไป คือผู้คนแถวนี้เขาก็ รีบแจ้งกันนะฮะ
สุดท้ายก็มาช่วยกันดึงตัวน้องออกมาจากพุ่มไม้ คือหลังจากที่มาช่วยน้องเขาออกมาจากพุ่มไม้เนี่ย
สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้องบอกก็วันเกิดเหตุผมก็ไปเข้าห้องน้ำ ค่ะ
แล้วอยู่ดีเดินออกมาเนี่ยก็ถูกพวกนี้รุมทำร้ายจนแบบโอ้โห
สะบักสบอมเลย คือตอนนั้นน้องบอกน้องจำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
รู้สึกตัวอีกทีคือโรงพยาบาลเลยครับ
โดนเขาตีเลยเหรอ อืม แล้วหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลย
จากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับล่าสุดสภ.โกสุมพิสัย ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็จับได้แล้วหกคนนี้แม่ โอ้โหหกคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับนายวสุพ
สง่าอายุ ยี่สิบแปด นายวิศวัตรวรรณสิทธิ์อายุ ยี่สิบเจ็ด นายกฤษดากุณโฮงอายุ ยี่สิบเจ็ด นายสหพันธ์พมรพลอายุ ยี่สิบเจ็ด นายอนุภาพชัยวานอายุ สิบแปด นายเมฆชนะโพริศอายุ

อายุสิบสองคนเดียวด้วย

นายอนุภาพหนึ่งในผู้ก่อเหตุบอกว่า

คือตอนนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ยมีเรื่องกับคู่กรณีที่ปั๊มอีกแห่งหนึ่ง
แล้วมีการขี่รถไล่ตามเห็นว่าคู่กรณีเนี่ย
หนีเข้ามาในปั๊มนี้แล้วไปทางห้องน้ำตามมาเจอ
ก็เลยดักรออยู่แล้วน้องเขาเดินออกมา
แล้วหน้าคล้ายกันกับคู่กรณี ค่ะ
ก็เลยกระทืบผิดตัว
โอ้โหนี่เป็นยังไงบอกมีเรื่องกันอีกปั๊มนึง
แล้วเห็นขี่รถเข้ามาในปั๊มนี้เลยมาดักรอ
แล้วยังไง หน้าคล้ายกันน้องเขาเดินออกมาเลย
ลุมกระทืบผิดตัว โอ้จริงจริงแล้วเนี่ย

ถูกต้องจะผิดตัวหรือจะถูกตัวก็ตามมันทำแบบนี้ไม่ได้

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ปั๊มจุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับพนักงานร้านสะดวกซื้อแถวนั้นนะครับ
ซึ่งเขาก็ไปช่วยน้องหลังจากเห็นน้องถูกทำร้าย
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทำงานกันอยู่ในร้าน
แล้วมีคนวิ่งวิ่งมาในร้านมาบอกว่ามีคนถูกทำร้ายที่ปั๊มนะ อืม

แถมยังจอดรถด่าเธอกับเพื่อนด้วยนะ
หลังจากเห็นการถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเนี่ยนะ
เธอก็เลยวิ่งไปดูน้องที่ถูกทำร้ายกัน
พวกนี้ก่อนจะออกไปเนี่ยยังทำไปด่าชาวบ้านเขาอีก

มันมีน้องสองคนที่เป็นคู่กรณีก่อน

แล้วก็บอกว่าเพื่อนโดนตี
แล้วก็มีคนบอกว่าเขาตีกันอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วพวกหนูก็เลยออกมาแล้วก็กลุ่มคนร้ายก็ขับมาผ่านหน้าเซเว่นค่ะ
แล้วมันก็มาจอดก่อนมาจอดแล้วก็ตะโกนด่าพวกหนูก่อน
แล้วทีนี้พอแล้วก็มีน้องที่ทำงานเขาถ่ายคลิปไว้
ถ่ายคลิปไว้แล้วก็เห็นคนร้ายตอนที่ขับออกไปสามคันค่ะ
แล้วก็น้องผู้ชายที่มาบอกทีแรกเขาก็บอกว่า
มีคนนอนอยู่ในห้องน้ำเพื่อนโดนตีนอนอยู่ในห้องน้ำ
แล้วหนูก็กับพี่ผู้ชายแล้วก็พี่พนักงานเซเว่นนะคะ
ก็วิ่งเข้าไปดูไปช่วยแล้วคือสภาพที่ไปเห็นน้องตอนนั้นก็เกือบจะหมดสติแล้วค่ะ
น้องมากับพ่อกับแม่เป็นลูกค้าเดินทางเขาไปเที่ยวมาแล้วก็มาแวะปั๊ม
ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหากับคนที่ตีค่ะ
ก็ขอให้น้องหายเร็วค่ะ
ก็ไปเห็นก็รู้สึกแบบหดหูใจมากที่เขาโดนแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะก็ขอให้ดำเนินคดีกับคนร้ายให้ถึงที่สุด
สงสารน้องค่ะพี่ ค่ะ มันเกินไปจริงๆค่ะ
คือเราได้คุยกับพ่อของน้องที่บาดเจ็บ
พ่อของน้องเนี่ยยืนยันว่านี่มากันเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ยไปเยี่ยมบ้านช่วงปีใหม่นะ
แล้วขากลับเนี่ยคือไปเที่ยวที่ภูเวียงขอนแก่น
ขากลับเนี่ยจะกลับร้อยเอ็ดแวะเข้าปั๊มที่โกสุมพิสัยที่มหาสรคาม

นี่คือลูกชายเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำในปั๊ม

นี่ความปลอดภัยในชีวิตของพวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้จะทำอย่างเดี๋ยวนี้พอได้ยินข่าวนี้ดิฉันไม่รู้จะกล้าแวะปั๊มเข้าห้องน้ำแล้วไหมเลยค่ะ
เอามาเจอไอ้พวกเนี้ยบอกมีเรื่องกับอีกคู่กรณีอีกปั๊มหนึ่งเห็นมันขี่รถเข้าปั๊มนี้
เดี๋ยวหน้าไปเหมือนใครขึ้นมาทำยังไงก็ไม่รู้เลยเนี่ยทีนี้
เอาตายแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวฟังคุณพ่อหน่อยนะครับ
ด้วยว่าที่นอนอยู่นั่นเป็นลูกตัวเอง ผมผมก็วิ่งมาบอกพนักงานเซเว่นนะมีน้องคนนึงนอนเจ็บอยู่เพราะว่ามันอยู่ในมุมมืดนะครับเห็นแค่ขาเขานอนร้องโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวผมก็รีบกลับเนาะ
เพราะว่าผมมองไปห้องน้ำก่อนที่ผมเที่ยวเสร็จผมออกมาไม่มีใครแล้วมีแค่น้องคนนั้นที่นอนอยู่ พอกลับไปน่ะพนักงานน้องพนักงานเซเว่นน่ะเขากำลังพยุงช่วยน้องออกมา
เป็นลูกตัวเองจริงขาอ่อนลงตรงนั้นเลย
เราก็ไม่คิดเนอะว่ามันจะกล้าทำขนาดนี้
เพราะมันเป็นที่โล่งไงที่สาธารณะน่ะคนผ่านไปผ่านมานะคะ
ใช่แม่รับไม่ได้เพราะน้องแค่ป
หกอะฝากคุณตำรวจก็คือ เอาให้ถึงที่สุดอะค่ะ ก็คือฝั่งเราอะไม่ไม่มีใครยอมสักคนตอนเนี้ย ถ้าถ้าวันนั้นเขามีมีดหรือว่า มีปืนคงไม่รอด ถ้า วันนั้นมี อาวุธอะ ลูกแม่คงจะเป็นยังไงไม่รู้ตอนเนี้ย คงจะหนักกว่านี้น่ะ โอ้โหท่านผู้ชมฮะคือถ้าฟังจากคุณ
คุณแม่เนี่ยเห็นมีคนรุมทำร้ายกัน พ่อนี่ไปรีบ ค่ะ
ไปบอกพนักงานในร้านสะดวกซื้อในเซเว่นนะ บอกให้รีบแจ้งกู้ภัยกู้ชีพมาเลยเพราะได้ยินเสียง
คนถูกทำร้ายร้องโอ๊ยโอ๊ยอยู่ในห้องน้ำ ลูกเราเนี่ยไปเข้าห้องน้ำก็ยังคิดว่าลูกเราสงสัยยังไม่ออกมาจา

ก็บอกบอกแฟนไงบอกว่าไปงั้นเรารีบไปกันเถอะเหมือนมีคนตีกัน
แต่แฟนบอกว่าลูกไปห้องน้ำยังไม่กลับมาเลย
พอเขาไปดูกันว่าเอามีคนถูกตีแล้วถูกทิ้งไว้ในพุ่มไม้

โอ้โหช็อกเลยแม่บอกแม่ขาอ่อนตรงนั้นเลยอะ
อุ้ยตาย โอ้โหนี่ คือไอ้พวกนี้นะ
คือถ้าผมเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นลูกเป็นหลานของผมนะ
พวกนี้เนี่ยแม่อยากจะเจอมันที่โรงพักเหลือเกิน
ต้องเจอที่โรงพักนะคะอย่าไปเจอนอกรอบนะคะ
เจอนอกรอบก็แม่เจอมาที่ไหนก็ได้ขอเจอหน่อยเก่งเหลือเกินหก

ตอนนี้น้องออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจแจ้งข้อหากลุ่มผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ขอดูหน้าหน่อยผู้ต้องหาหกคนเนี่ยขอดูหน่อยค่ะ
ทั้งหกคนนะฮะมีภาพที่เราทำกราฟิกไว้ด้วยอ่านี่
ทั้งหกคนนี่นะครับ แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ตอนนี้ก็ถูกฝากขังดำเนินคดีคนอายุสิบแปดปีก็ตามหลักกฎหมาย
เยาวชนยังถือว่าเยาวชนอยู่ก็เลยเบลอหน้าไว้หน่อย
บางคนที่ว่าคือคนเดียวนะคะจากหกคน
เอาญาติพี่น้องก็ไปต่อว่าต่อขานกันเองกันแล้วกันนะ
ทำวงตระกูลเขาเสื่อมเสียไปด้วยเนี่ย
เข้าคุกนะคะไปชดใช้สิ่งที่ทำเอาไว้
คุณผู้ชมหลายคนบอกเลยว่าโอ้โหความปลอดภัยในชีวิตอยู่ตรงไหนอะ
มันทุกหย่อมย่าเลยจริงนะคะ